วันนั้นเป็นวันที่

เห็นการสั่นของของตัวของอะไรเนี่ย
เพราะเขาต้องปั๊มหัวใจบ่อย จนหมอเดินออกมาถามว่า ใช่ โอ้ย พี่ ต้องเป็นคนอ่าอนุญาตว่า
พอหรือยังกับการ ในการปั๊มหัวใจ
ผมก็ถามหมอว่ากี่ครั้งแล้วหมอว่า สามสี่ ครั้งแล้ว
ขึ้นมาได้หนึ่งนาทีอย่างนี้ก็หยุด
ผมก็บอกว่าเออถ้าถ้าเป็นผมคุยกับคนไข้อะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาไปแล้วเนี่ยอย่าพยายามปั๊มออกมา
ปั๊มขึ้นมา เพราะว่าถ้าปั๊มขึ้นมาแล้ว
เขาหายใจแต่เขา ตอบสนองอะไรไม่ได้เลย

แต่เราไม่สามารถเป็นคนตัดสินใจได้

ไม่อยากเห็นแบบ มันเหมือนในหนังนะแต่มันเรื่องจริงต่อหน้าเรา
แล้วเป็นคนคนรักเราด้วย
มองผ่านช่องกระจกเล็กไปใช่ไหม
ประตูเปิดอ้าเลยครับเพราะว่ามันฉุกเฉินหมด
ทุกคนต้องเดิน เข้าเดินออกตลอดเวลา
ครั้งที่หนึ่งถึงสิบพี่ปูเห็นหมดเลย
ผมอยู่ครั้งที่สี่แล้วผมก็ไปหาที่นั่งแล้วครับ
แล้วก็เพราะหมอเขาไม่ได้ให้เข้าไปอยู่แล้ว
ขออนุญาตถามนะตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับพี่ปู
ผมว่าพอข้างในผมแบบพอแล้วล่ะเพราะว่าผมก็แบบ

แล้วแทบไม่อยากให้ฟื้นด้วยซ้ำไปถ้าฟื้นมาแล้วไม่รู้สึกตัว
คิดไหมครับว่าหลังจากนี้เราไม่เอาละไม่มีความรักแล้ว
จะอยู่ครองโสดอย่างนี้ตลอดชีวิตมันมันไม่ใช่พันธสัญญานะ
แต่ถามณตอนนี้อนาคตอาจจะเปลี่ยนได้นะผมไม่รู้นะ
แต่อยากจะถามเพื่อให้เหตุผลมันออก

อย่างที่บอกมันยังอบอวลอยู่ครับมันแบบไม่ได้มันเปลี่ยนจากการเศร้าโศกเสียใจ
ไปเป็นการคิดถึง แล้วความคิดถึงมันก็มันอาจจะลึกซึ้งกว่าก็ได้
แต่ว่าทุกวันอะผมจะทำให้มันเคยชินอยู่แล้ว ที่บอกว่าผมจะมีรูปเขาอยู่ทุกๆที่
จะไม่มีการเอาเคลื่อนย้ายสิ่งที่มันเคยอยู่
นอกจากเสื้อผ้าอะไรเหล่านี้ก็ไม่ได้ใช้ก็เอาไปบริจาค
ก็เอาไปบริจาคที่วัดสวนแก้ว เพราะว่าเสื้อผ้านุก็เยอะมากๆ ค่ะ อื
แต่ส่วนอื่นๆเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าอะไรที่ เป็น
ผมจะมีห้องที่เขาทำให้เขาถ่ายรีวิวของถ่ายรูปถ่ายรูปจะไม่เคลื่อนย้ายเลย

ใช่ครับ ก็วางไว้เหมือนเดิม แถมแปะรูปให้มากขึ้นด้วยซ้ำ
เพราะว่าเราอยากให้รู้สึกว่ายังอบอวนไปด้วยเขาอยู่